พาไปที่คลองท่อมจังหวัดกระบี่
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเดาว่าคุณยายทวดท่านนี้
แหมพูดคุณยายทวดไปแล้วอายุเท่าไหร่คะ

เดาสิคะ โอ้โหน่าจะสักมีเก้าสิบอัพอะ

ปี ร้อยสองปีคุณย่าทวดจันชนะกุลนะคะ
ท่านอายุร้อยสองปีค่ะอยู่บ้านเลขที่เจ็ด
หมู่ที่ห้าตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี

เดินเองเดินเหินเองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
คือหลายคนเนี่ยเห็นเนี่ยเดาอายุนะบอกไม่ถึงร้อย
คือถ้าเกินเกินแปดสิบมานี่นะเข่าจะโค้งจะงอ
บางคนต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่านะ โอ้แต่นี่ท่านยังเดิน โอ้โหตรงเป๊ะเลย ใช่ ครับ หูยังได้ยินดีตายังมอง

ใกล้ชิดเป็นอย่างดีเลยนะคะ ย่าทวดจันเนี่ยท่านมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนนะคะเสียชีวิตไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือย่าทวดเพียงคนเดียวนะคะฮะ อ๋อ
ส่วนย่าทวดเองมีลูกทั้งหมดห้าคน

เหลือสองคนแล้วก็มีหลานสิบสามคน

โอ้ดูสิคะหลังไม่งอด้วยนะ

เมษายนที่ผ่านมาย่าทวดอายุครบร้อยกับสองปีพอดีค่ะ
คุณย่าทวดท่านไม่มีโรคประจำตัว
เพิ่งจะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินเนื่องจากว่าหกล้ม
แต่ภาพรวมร่างกายยังคงแข็งแรงนะคะพี่เบิร์ต

ที่น่าทึ่งคือความจำของคุณย่าทวดค่ะ
คุณย่ายังสามารถท่องก่อไก่ถึงฮอนฮูกได้แม่นยำมาก

เพราะว่าสมัยสาวคุณย่าทวดท่านเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียน
วัดพรุดินนาจนกระทั่งจบป๒
ก็เลยทำให้ท่านสามารถอ่านเขียนหนังสือได้
แล้วก็จำการท่องกอไก่ถึงฮอนกฮุก
แม่นยำมาถึงจนถึงทุกวันนี้

หนุ่มสาวแบบเราอะ
นี่ไม่กวาดแบบเก่าด้วยนะ
แบบดอกอ้อไหมใช่ไหมคะโอ้เยี่ยมเลย น่าจะบอกหน่อยนะว่าท่านกินอะไร
เนาะ เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะกินข้าวกับน้ำพริก เอ่อกล้วยน้ำว้า ค่ะ ทำไม แข็งแรง ได้ขนาดนี้อ๋อ อ๋อครับนี่ ครับ